ซึ่งตอนนั้นเราเรายังรู้สึกว่ามันมันคือการล้าสมัยมาก

ตัดไม้ทำลายป่าลักลอบล่าสัตว์ป่า

แต่ทำไมเราถึงพูดไม่ได้ก็ไม่รู้ สนับสนุน

ในครอบครัวประเภทไหนครับพี่จิ๊บ คุณพ่อเป็นข้าราชการ

ทำงานออกตั้งแต่เช้าคุณแม่ก็เหมือน

ที่ผมถูกเลี้ยงดูมาเนี่ยผมอยู่กับยาย นะครับผมเรียกยายว่าเหน่ เพราะว่า อืมอืมอ่า
ทางทางฝ่ายของยายผมเนี่ยครับเป็นคนจีน
ผมเป็นคนจีนไหหลำ นะครับ ครับ
ดังนั้นคุณแม่ผมก็ก็เลยเป็นคนจีนไหหลำ

ก็คุณพ่อค่อนข้างจะมีระเบียบมากๆเลยนะครับครับ
การเคารพกฎเกณฑ์ต่างๆของ สังคมอืม

การอยู่ร่วมกันของภายในบ้าน นะครับครับ

แล้วก็เป๊ะในเรื่องของการพูดด้วยครับ
คือถ้าเกิดว่าเราพูดกับพ่อแม่ อะไรนะ

ประโยชน์ของความเข้มงวดสมัยก่อนของคุณพ่อ
สำหรับเราที่ตกทอดมาถึงถึงทุกวันเนี้ย ก็มีมี

การที่เราถูก ปลูกฝังมาแบบนี้เนี่ย
มันก็ทำให้เรา ติดตัวมา

แล้วเราก็คิดว่า มันดี

ผมว่าเฮ้ยทำไมตอนนั้นเราถึงแบบขยันขนาดนั้นวะ

ทำไมเราถึงมีความพยายามมากขนาดนั้น อ่าอ่าอ่า
จะมีฉากหนึ่งที่จะเป็นต้องต้องชกมวย
แค่ฉากเดียวกับต่อยบนเวทีกับพี่ชาย
คือพี่พี่ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองพี่แท่ง
ผมเดินไปสมัครที่ค่ายมวย

แล้วผมรู้สึกว่าทำไมขยันมากผมต้องตื่นแต่เช้า
เพื่อไปวิ่งกับนักมวยเพื่อไปออกกำลังกายกับเขา

ผมคิดตัวเองว่าเราไม่ใช่เป็นคนเก่ง

เราได้โจทย์แบบนั้นเราจะขยันแบบนั้นไหม
ไม่มีชิ้นไหนใช่ไหมที่เจษฎาพรผลดี
ตื่นขึ้นมาแล้วเออไม่อยากไปทำ

ทำเพราะว่ามันมีข้อจำกัดอะไรบางอย่าง

แต่ว่านั่นคือบททดสอบ

เพื่อจะทำงานในสิ่งนั้นเนี่ยให้มันดี
ปรับเปลี่ยนวิธีในการคิดสมัย

ไอ้นี่เนี่ย ไม่เหมาะกับเราแน่นอน อ่า

นึกออกไหมครับว่าบางทีแล้วเราจะต้อง
รับผิดชอบในส่วนของการประชาสัมพันธ์
ไม่ว่าจะเป็น เราเราเอ่อเล่นภาพยนตร์ใช่ไหมครับ อ๋อเข้าใจละ เข้าใจละ

มันจะมีหลาย ๆ แบบที่ ให้ไป ประชาสัมพันธ์ ขั้นตอนขั้นตอนเยอะ

ครับณวันนั้นที่ผมเข้าวงการใหม่ๆ

ซึ่งตอนนั้นเราเรายังรู้สึกว่ามันมันคือการล้าสมัยมาก
ปัจจุบันนี้ไอ้อย่างนั้นยังคงอยู่เลย

แล้วถ้าเกิดว่าไม่เปิดโอกาสให้โลกได้รับรู้ในแง่มุมหลาย ๆ ด้านเนี่ยครับ

แล้วก็ให้เห็นแต่ในในมุมที่มันเป็นดอกไม้

แต่ว่าทำไมคุณถึงไม่พัฒนาตามโลกไป อื

หรือว่าได้เสพอะไรหลาย ๆ แบบ เพื่อให้เขาเนี่ยได้เห็น แล้วก็เข้าใจกับมัน เข้าใจวิถีต่างๆ คือผมรู้สึกว่ามัน
สำหรับทั้งคนทำคนผลิต

คือผมว่าการการที่การที่มี rate ครับ
มันดีเพราะว่ามันมันทำให้ไม่ปิดกั้นการเซ็นเซอร์ ค่ะ
แต่ว่าการควบคุมผู้ชมในเรทนั้นน่ะ

คือผม ผมผม ผมรู้สึกว่า ผมถามตรง
เราเราเข้าใจนะครับมุมมองของคนทำงาน ค่ะ

งานชิ้นชิ้นนั้นน่ะไม่ได้ฉายประเทศไทยหรอก

ส่งไปงานประกวดได้รับรางวัล

ผมเชื่อว่า งาน ต่างๆที่มันออกมาเนี่ย อืมอืม อืม
อย่างน้อยๆเนี่ยมันให้แง่มุมแง่คิดต่าง
เขาต้องการจะเล่าเรื่องอะไร สาระ ครับ
ผมว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ย
คนที่อยู่ในการบังคับ
ในเรื่องของการเซ็นเซอร์ตัดสิทธิ์แทนเขาไม่ได้

เขาอาจจะกลัวว่าคนจะลอกเลียนแบบ

มีบาดแผลไหนที่เรารู้สึกว่า
เป็นบาดแผลมากที่สุดสำหรับการแสดงบ้างครับ

เอาเป็นว่าผมเสียโอกาสดีกว่า ครับ

ผมอาจจะรับโอกาสมากกว่านั้น

ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จมากพอสมควร ค่ะ
แล้วก็ดังไปถึงต่างประเทศ

มันเป็นอะไรใหม่ๆของวงการบันเทิงไทยที่
ที่มีประเทศ พลเมืองประเทศจีนเนี่ย
เสพผลงานของประเทศไทย

ก็เป็นคนหนึ่งที่คนจีนเริ่มรู้จัก
แล้วก็เขาก็เลยเริ่มชักชวน

แต่ณตอนนั้นผมติดอะไรบางอย่าง
แล้วก็รู้สึกว่าเราคงจะมีเวลาไม่มากพอ

วันเวลาผ่านไปตอนณตอนนั้นยังรู้สึกว่าเฉย

โอ้โห อืม เราน่าจะมีโอกาสได้ลองอะไรใหม่ๆนะ
เราเสียดายโอกาสนั้นเราอยากจะเห็น
การพัฒนาแล้วก็การเติบโตมากขึ้นในแวดวงวงการสังคมของวงการบันเทิงไทย อืม
ที่มันจะ พัฒนาต่อไป
Go inter แหละเราเรียกง่ายๆ อืมอ่าเข้าใจ อะไรก็ได้ ครับ ผมไม่ได้มองว่าตัวเองจะต้องดัง

แต่ว่าณปัจจุบันนี้ก็มี
นักแสดงไทยหรือว่าศิลปินไทยหลายๆคนที่ฝีมือดีๆ
ก็ ก็สามารถทำได้แล้ว แล้วก็เขาก็ทำงานได้ดีด้วยในต่างประเทศ นะครับก็สามารถทำได้อืม
เลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราอยากจะ อืม
ส่ง น้องๆของเราเนี่ยเป็นตัวแทนของพี่หน่อย

ปั้น น้องๆสักกลุ่มหนึ่งอืม

ในวันนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นภารกิจแรกของเรา
เวลาเราให้โอกาสคนอะผมเดาว่าพี่ติ๊กเคยได้รับโอกาส
เราเนี่ยได้รับโอกาสดีๆ ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ครับ อืม
จากที่ผมไป เล่นภาพยนตร์เรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมือง

พี่อุ๋ยนนทรีมิบุตรได้มอบโอกาสให้กับผม
เขาเป็นคนที่เหมือนกับตัดสายสะดือติ๊กนะฮะแจ้งเกิดในวงการบันเทิง
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับผมก็ทำงานมาบ้างเป็นตัวประกอบ
วันหนึ่งก็ได้มีโอกาสมาเล่นภาพยนตร์ นะครับ ครับ
เราก็ได้ได้เจอกับผู้ใหญ่ต่างๆ ผู้จัดเจ้าของงาน อืมอืม
เราก็ถือว่าเราได้รับโอกาสดีๆ
แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งครับว่าการที่โอกาสมาถึงแล้วแล้วแล้วเราเนี่ยครับ
เราจะพลาดโอกาสนั้นไหม
นั่นแปลว่าการเตรียมตัวของเราเองให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา

เมื่อวันหนึ่งมีโอกาสเข้ามาเราพร้อมที่จะรับโอกาสนั้น อ่า
ถ้าโอกาสเข้ามาแล้วเราบอกโอ้โหผมยังไม่พร้อมเลยครับพี่ อ่า

มีแต่บอกว่าติ๊กเฟค
ไม่ได้ชอบจริงๆหรอกแบบนั้นน่ะแค่อยากจะสร้างภาพ
ให้เป็นคนรักธรรมชาติให้ตัวเองดูดี

แต่เรารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคืออะไร

มันบ่งบอกได้เลยว่าผมเนี่ยทำเพราะว่ามันคือตัวตนของผม
มันคือสิ่งที่ผมรักที่จะทำแบบนั้นจริงๆ
มันคือการเดินทางของผมจริง
ผมเดินเท้าจริงๆผมเหนื่อยจริงๆ
สิ่งที่ผมทำมันคือ real ใช่
แล้วก็เริ่มค่อยๆคนเริ่มเข้าใจค่อยๆไปที่ยอมรับ
สิบสี่ ปีก่อนของการเดินทางของผม
ผมเดินทางมาไม่รู้กี่ร้อยป่าแล้ว ใช่

ผมเป็นเพียงแค่การเลิกผลิตรายการ
และอาจจะเป็นการเลือกผลิตรายการแค่ชั่วคราวก็ได้ อ่า

ผมได้เรียนรู้อะไรมากมาย
ผมได้เล่า เรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ตั้งแต่บนภูเขายันท้องทะเล

จบถ้วนกระบวนความแล้ว นะครับ

กลับมาสร้างแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ
เผื่อว่าเราจะสามารถทำอะไรที่มันได้ดีกว่าเดิม

ทางสถานีโทรทัศน์ช่องสามเนี่ย
ให้โอกาสผม มาโดยตลอด อืม

ผมเป็นคนที่ขอยกเลิกเอง

โอ้พี่ติ๊กคุณเห็นหมดเลยปัญหาหมดเลย

ที่พูดตรง พูดข้อมูลเท็จจริง

จะถูกระบบอะไรบางอย่างกำจัดไป

มันยังมีความเชื่อว่าการล่าสัตว์ป่าคือกีฬาอีกอะ
การล่าสัตว์มันก็เกิดขึ้นในทุกๆวัน
หรือว่าเป็นการสะสมแต้มของเขา

ผมก็เศร้าทุกครั้งที่ผมเห็นภาพแบบนั้นเนี่ยมันก็แย่เหมือนกันนะครับ อืม
ขณะที่เราพูดถึงการอนุรักษ์กันมากขึ้น
ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนหรือ สามสิบ ปีก่อน ตั้งแต่ที่หัวหน้าสืบนาคเสถียรเสียชีวิต โอ้โห เราทุกคน ครับ อืมอืมอืม ใช่
ตื่น ตัว พูดถึงการอนุรักษ์มาตลอด เย้ วเย้วกัน
แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยครับสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยมากมาย ใช่
หลายองค์กรหลายหน่วยงานเราพูดกันเยอะมากขึ้น
แต่มันย้อนแย้งมันสวนทางกัน
เรามักจะนำเสนอมุมมองที่มันแบบ

แล้วก็ผมสิ้นความหวังไปในคราเดียวกัน
อย่าเพิ่งสิ้นความหวังครับคือมันเป็นเรื่องง่ายๆ
มันเป็นเรื่องง่ายๆที่เราไม่เคยจัดการมากกว่า

คือผมว่าอย่างตอนนี้เนี่ย

หรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นธรรมชาติใกล้ๆบ้านเรา

ในการกำจัดหรือว่าในทุกๆหน้าแล้งเนี่ย
เราจะเห็นการเผาเกิดขึ้น
ดังนั้นมันก็จะจึงทำให้เกิดไฟไหม้ป่า

ผมเรียกว่าไฟไหม้ป่าเพราะว่ามันเกิดจากมนุษย์
ทฤษฎีที่ว่าต้นไม้ ถูกัน

อันนั้นเป็นเพียงแค่ในอุดมการณ์
ของในอุดมคติของของเมืองไทยมากกว่าครับ
น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะฮะ

ก็คือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ โอ้โห
ดังนั้นไฟไฟไหม้ป่าเนี่ยครับ
มันจึง เป็นอะไรที่เกิดการสูญเสียได้มากที่สุดแล้ว
เกิดจาก การไม่ได้ตั้งใจ

เกิดจากอะไรอื่นๆอีกมากมาย

วิธีการที่ จะกำจัดวัชพืชที่ถูกที่สุดก็คือการ เผา ครับอืม

เพราะว่าจะจ้างเครื่องจักรมาก็

เช่นในสังคมนั้นในหมู่บ้านชุมชน
มันมีเทคโนโลยีดีๆในการกำจัดวัชพืช

แล้วก็มีหน่วยงาน ที่รับผิดชอบในชุมชนตัวเอง อ่าอ่าอ่าครับ

มีไฟเอาไปเก็บเอาไปเผาให้เรียบร้อย อ่า

ผมว่ามันต้องมีระบบการจัดการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน

คือผมว่าตอนนี้ทุกๆคนก็มีส่วนร่วมในสังคมนี้ได้นะครับ
คือมันอยู่ที่ที่ที่ในมือของทุกคนอะ
ทุกคน มีสิทธิ์

ต่อให้ยากดีมีจนยังไงก็แล้วแต่เนี่ย

คือทุกๆคนมีหนึ่งเสียงเท่ากัน
ทุกคนมีส่วนร่วมในสังคมนี้ได้นะครับ